ม้วนอายต้วนไม่ได้อายแบบผมแต่มันอายแบบนี้
อายจนแทบจะมองไม่เห็นคิดดูแล้ว

ก็คือหาดทรายทองแม่ปิงเมืองตากตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตากต่าง
คนต่างช่วยกันหาและคว้าโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป ตัวอะไร เนี่ยฮะนางอายหรือลิงลม
ไต่สายไฟอยู่อย่างนี้ไต่แบบช้าอารมณ์คล้าย
อารมณ์คล้ายกับอะไร

เป็นอันตรายครับพอเมื่อเจ้าหน้าที่เขา
มาถึง ก็นำอุปกรณ์ส่องสว่างค่อยๆดูค่อยๆดูเรื่อยๆแล้วดูการ
จับดูการจับโอ้โหตอนแรกไต่ช้าๆพอจับได้มันรีบหนีเลยเห็นไหม

เขาพยายามจะแกะออกแต่มันไม่ออกนะมือมันเหนียวนะ

ไปต่อ นี่โอ้เอาเอาเอาชาวบ้านนะครับ
บอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่
เสิร์ชหาข้อมูลในอินเตอร์เน็ต
เลยรู้ว่าเนี่ยคือลิงลมหรือว่านางอาย
ก็เลยรีบแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ครับ
ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไร ก็เลย search ในเน็ตปรากฏว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับลิงลม ใช่ไหมครับครับ ก็เลยประสาน ทางอบจเข้ามาช่วย ครับผม เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม เคยเพิ่งตัวแรกครับ แต่ถ้าถ้าเป็น
แบบว่าสวนสัตว์เงี้ยก็เคยเห็นอยู่ อ้าวเล่าให้ฟังนะนางอายหรือว่าลิงลมตัวน้อยตัวนี้นะ
บอกตรงก็ไม่รู้มันมาจากไหนแต่คาดว่าอาจจะมีคนนะลักลอบเลี้ยง

ลักลอบเลี้ยงเหรอมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหม
จริงมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไม่สามารถเลี้ยงได้ตามกฎหมายนะคะ
ทางอบจเขาได้ประสานนำส่งเนี่ยนะฮะไปยังสวนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ จังหวัดตาก
แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการอนุบาลปรับสภาพต่อไป
ก่อนที่มันจะต้องถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คืออย่างนี้จะบอกว่ามีคนลักลอบในการเลี้ยงและซื้อขายเยอะ
เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีการลักลอบในการซื้อขายเป็นอันดับต้นเลยนะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าลิงลมหรือนางอายที่เขาบอกหน้าตาดูบ้องแบ๊วน่ารัก

มันเป็นสัตว์ประเภทลิงชนิดเดียวที่มีพิษในตัว

ใส่ถุงมือนะคะมันมีฟันแล้วก็เขี้ยวที่แหลมคมด้วย
แล้วคือสมมุติเวลาเขาลักลอบขายเขาบอกเขาจะมีการตัดเขี้ยว
แล้วคือมันจะเสี่ยงที่ทำให้เจ้านางอายตายได้
ถ้าเจอสัตว์แบบแปลกแบบนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขาเอาไปปล่อยคืนนะคะ